คุณผู้ชมฮะเรามาดูภาพสวยให้มันสบายใจสบายตากันบ้าง

ไม่โกหก ไปดูกันเลยฮะเพราะว่าเขาเตรียมจะเปิดสถานที่ นี้ เออ อุ้ย
ให้ไปท่องเที่ยวกันแล้ว อดใจกันนิดนึง ค่ะ
แต่ทีมข่าวของเราไปถ่ายมาให้ดูก่อนนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะแหล่งท่องเที่ยวหน้าหนาว
โดยทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อูคอนะฮะ
นายกทาราชมสมองเลิศเนี่ยไปทำพิธีเลยครับแทน
แทนแทนแทนทำอะไรคุณ
คือตอนนี้องค์การบริหารส่วนตำบลแม่อูคอ
ร่วมกับอำเภอขุนยวมและหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ย
เตรียมที่จะเชิญให้ทุกท่านนะครับได้มาร่วมงานเทศกาลดอกบัวตองบานบนดอยแม่อูคอประจำปี
คุณผู้ชมให้ดูความสวยงามกันก่อน
เพราะมันบานสะพรั่งเหลืองอารามเต็มท้องทุ่งและเนินเขาแบบนี้แล้วนะครับ
แต่ว่าพิธีเปิดอย่างเป็นทางการให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวได้คือ
พฤศจิกายนนี้ อีกไม่กี่วันนับถอยหลังเขาดาวรอได้เลยนะครับ ค่ะ
นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชมความสวยงามของดอกบัวตองที่บานสะพั่งเหลืองอร่าม
ทั่วหุบเขาบนดอยแม่อูคอบนพื้นที่ห้าร้อยไร่แล้วนะฮะ
ยังได้ชมความงามของต้นไม้ดอกไม้นานาชนิดที่มีการปลูกเสริมกันไปด้วย
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบอกว่างานเทศกาลดอกบัวตองบานบนดอยแม่อุคอ
จะช่วยขับเคลื่อนส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยว
ความปลอดภัยการจัดสถานที่จุดกลางเต็นท์สำหรับให้นักท่องเที่ยว
เข้ามาพักค้างคืนชมสายหมอกแล้วก็ดูดอกบัวบัวตองนะฮะที่สวยงามแบบนี้นะครับค่ะ
เขาบอกมองไปสิคุณเนี่ยสามร้อยหกสิบองศา สวยไหมล่ะ สวยเนาะ
ใช่ แล้วก็เตรียมที่จะบริการเครื่องดื่มเต็นท์พักห้องน้ำและบริการอื่น
วิถีชีวิตชุมชนอาหารชุมชนเอามาขายนะฮะ
นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปชมความงามของทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอได้
อย่างที่บอกไปเขาจะเริ่มเปิดพื้นที่ให้เข้าไปเที่ยวได้ เก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
ก็ไปจนถึงปลายเดือนธันวาคมนะสามารถสอบถามรายละเอียดแล้วก็จองเจิงอะไรก่อนแล้วกันนะคุณนะ
เพื่อจะไปเที่ยวนะฮะโดยเฉพาะเรื่องที่พักนะครับ
โทรไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะฮะของอบตเขา ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง ห้า เก้า
แปด เจ็ด คุณสวยไหมล่ะ เมืองไทยก็มีสิ่งมหัศจรรย์อะไรมากมายนะคุณนะอืมสวย มากเลย
ค่ะ นี่นี่เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ไหม โอ้โห
เหมือนแต่นี่เราเหลืองด้วยดอกไม้ เออ ค่ะ
จริงก็เลยอดใจไม่ไหวต้องเอาภาพที่นักข่าวของเราไปถ่าย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน ใช่ค่ะให้ดูก่อน